ครับเดี๋ยวเตือนกันหน่อยนะฮะทั้งลูกค้าแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าด้วย

คืออาหารต่างเนี่ยยังไงเอาให้แบบปรุงสุกแล้วก็ถูกสุขอนามัยนะครับ

อาหารที่ไปซื้อมาจากตลาดตอนไปเที่ยวที่ท่าวังผาที่จังหวัดน่าน

ถ้าจะเอาพุงปลายัดใส่กระบอก อ่าพอมาเปิดดูที่บ้านเนี่ย ค่ะ
คือสิ่งที่มันไตออกมาจากกระบอกไม้ไผ่เนี่ยมันเหมือนเป็นนอน
เป็นนอนไตออกมา ไม่ได้ผลิตในสำนักอะไรใช่ไหมคะ?
อันนี้ไม่เกี่ยวกับสำนักเลย อันนี้ตลาดทั่วไป ค่ะ
คือเธอบอกคือดีที่เห็นก่อนถ้ากินเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย
จริงถ้าแบบกินเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกปลากระบอก ค่ะ
เอาพุงปลาเนี่ยยัดใส่เอาไว้มันต้องมีกรรมวิธีอะ
แต่ไม่รู้ว่าสองกระบอกนี้มันยังไงมันมีหนอนอะไรไต่เยอะออกมา
มันเป็นหนอนแมลงวันหรือเปล่า นี่ใช่เราไปถามทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านเนี่ย

พอเขาเอาวัตถุดิบใส่เข้าไปในกระบอกเนี่ย
อาจจะความร้อนไม่พอไม่ถึงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แมลงวันมันก็เลยมาไข่เอาไว้ มันจะมีระยะเวลาในการฟักตัวนะ
ซึ่งมันก็ไม่แน่ไม่นอนว่าจะวันสองวันหรือจะกี่วันก็แล้วแต่

บางทีมันไปฟักไข่อยู่ในโพรงจมูกของเรา
ในร่างกายของเราเนี่ยทำยังไง
เลยฝากเตือนกันไว้นะ ไม่ใช่เรื่องเล่น
ลากันไปด้วยภาพนี้ค่ะแหมภาพดีเลยนะคะภาพสวยเลย
กำลังไต่เลยค่ะ แม่